กะปิใช่ไหมขนาดพนักงานที่เขาดูร้านปลาลูกดอกลูกดอกยัง
นี่พี่เบิร์ตร้านกะปิที่พี่จะไปซื้อล่ะมันอยู่ไกลจากตรงนี้ไหม

ให้ดูตรงนี้ก่อนผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นที่มาเที่ยวงานนี่แหละ
งานกาชาติประจำปีของดีเมืองลุงค่ะ

ใช่ได้เลือดเลยเพราะอะไร
จัดขึ้นงานนี้อยู่ที่สารกลางจังหวัดพัทธลุงใช่ไหม

มีกลุ่มวัยรุ่นที่เขาเข้ามาก็จะมาปลาลูกดอกแหละ
มีเสียงปั้งอ้าวหลังจากนั้นเป็นเสียงที่แบบทุกคนวิ่งหนี

คุณผู้ชมเพราะว่ามีเสียงแม่ค้า
คือเขาบอกมีเสียงกลุ่มวัยรุ่นขู่อะ
ห้ามถ่ายภาพ ห้ามถ่ายแล้วก็แบบขู่เป็นภาษาใต้

เหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจสพเมืองพัทธลุงก็รีบมาตรวจสอบเลย
ฝั่งคนเจ็บก่อนนะคนเจ็บที่บอกว่าเป็นพนักงานร้านปลาลูกดอกน่ะ
โดนมีดเฉียวตรงต้นคอเป็นทางยาวเลยค่ะ
ชื่อว่านายอนุเชษอายุสิบแปดปีนะ
คือนี่อันนี้รอยตรงที่ต้นคอด้านหลังนะคะ
ตำรวจเนี่ยก็ต้องเอาตัวส่งโรงพยาบาลก่อน
นุเชษเล่าให้ฟังบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นนะเข้ามากันเป็นสิบเลยเข้ามาที่ร้าน
ทีนี้ผมก็ทำหน้าที่ผมก็ต้องอธิบายนะพี่
พี่ปลาลูกดอกแบบนี้นะได้มีกติกาแบบนี้แบบนี้
ช่วงที่ผมหันหลังหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นเขาเอาอะไรไม่รู้มาแทงเนี่ย

ผมยังไม่รู้เลยว่าผมโดนทำร้ายเพราะอะไร
ผมมาทำงานผมไม่ได้มีเรื่องกับใครจริงพี่

เจ้าของร้านล่ะเจ้าของร้านคือคุณพงพัฒน์
บอกว่าเพิ่งมาเปิดร้านปลาลูกดอกในงานกาชาติพัทธลุงในปีแรกเลยนะ
คืนวันที่สิบสองมีกลุ่มวัยรุ่นมากันสี่ห้าคนซื้อลูกดอกปลา

ทีนี้มีโทรศัพท์ของหนึ่งในกลุ่มนั้นตกแล้วหน้าจอแตก
คือวันที่สิบสองนะร้านก็เลยชดใช้ให้พันห้า

ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
วันที่สิบสามเนี่ยคุณผู้ชมมันจะเกี่ยวข้องกันไหม

เพราะว่าตัวฝั่งน้องพนักงานคนเจ็บวัยสิบแปดปีน่ะ

ทีนี้เดี๋ยวตำรวจต้องไปตามค่ะตามกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เอามาสอบต่อนะว่าเอ๊ะ มีเรื่องกัน
แล้วมันต่อเนื่องกันกับเรื่องหน้าจอมือถือ